เลยค่ะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วปรากฏว่าก็จนมุมนะ
จนมุมแล้วคือเขาเหมือนกับมีคดีติดตัวลักทรัพย์ในหลายพื้นที่ไง
เนี่ยไปดูนะคะคลิปไล่ล่าว่าโอ้โหไปกันถึงขนาดไหนเนี่ยค่ะ
จากลูกศรจะเห็นอยู่นะคะนั่นเป็นรถพ่วงที่คนร้ายขับเนี่ยค่ะ
ก็รถตำรวจเนี่ยขับตามอยู่นะคะ ถือว่าเป็นเหตุระทึกจริงจริง
เพราะว่าตำรวจทางหลวงเนี่ยต้องขับตามหลังจากที่รถพ่วงคันนี้แหกด่านไปนะคะ
ขับสายไปสายมาด้วยไม่ได้ขับตรงๆเพื่อจะไม่ให้รถตำรวจเนี่ยแซงได้อะค่ะ
ก่อนที่ในที่สุดจะจอดรถเพราะว่าเจอทางตัน
พอเจอทางตันทำยังไงจอดรถแล้ววิ่งไปซ่อนตัวในบ้านเรือนประชาชนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเดือดร้อนวิ่งลงไปตามล้อมจับอีกนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสภลาดหลุมแก้วเขาได้รับการประสานจากตำรวจทางหลวงนครปฐมว่า
มีผู้ต้องหาตามหมายจับขับรถพ่วงสิบแปดล้อหลบหนีด่านบริเวณถนนสายปทุมเสนานะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะขับรถหลบหนีไปตามถนนเรียบคลองขุดใหม่
มุ่งหน้าลาดหลุมแก้วออกไปทางถนนสามสี่ศูนย์แยกนพวงศ์
เข้าถนนสามสี่หกมุ่งหน้าลาดหลุมแก้วปฐุมธานีนะคะ
ขณะที่เขาหลบหนีเนี่ยยังขับไปเฉียวชนรถตำรวจทางหลวง
รถของประชาชนเสียหายไปอีกหลายคันแล้วก็ขับหนีเข้าไปท้ายตลาดร้อยปี
แต่ว่ามันเป็นทางตันนะคะ เขาก็เลยจอดรถทิ้งแล้วก็หนีไปแอบในบ้านประชาชนที่ตลาดร้อยปีด้วย
หลังจากจับกลุ่มได้นะคะสอบสวนก็ทราบชื่อผู้ต้องหาคือนายนรงนินสงอายุสามสิบสามปี
อยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ สอง ถนนตากฟ้าภัยสาลี ตำบลสุขสำราญ อำเภอตากฟ้านครสวรรค์ค่ะ
โดยเขามีหมายจับคดีรักทรัพย์ในท้องที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดนครสวรรค์
และก่อนหน้านี้ก็มีคดีติดตัวอีกเรื่องของลักทรัพย์อีกหลายจังหวัดเลยค่ะ
คดีเป็นหางว่าวอะนะคะจากนั้นตำรวจเขาก็เลยขอกำลังเสริมไปล้อมบ้านหลังเนี้ย
ที่เขาไปซ่อนตัวอยู่ ปีนไปบนหลังคาบ้านพยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ
แต่ตัวผู้ต้องหายอมมาไหมไม่ยอมลงค่ะมีการยิงปืนสองนัดด้วย
เจ้าหน้าที่เลยต้องกันพื้นที่ไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้เพราะกลัวเดี๋ยวจะยิงสวนออกมาได้รับอันตรายนะคะ
ระหว่างปิดล้อมและเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นั้นนายนรงอาการปรากฏว่าเริ่มสงบลง
แล้วก็ยอมลงมาจากเนี่ยค่ะหลังคาบ้านเนี่ยลงมาลง
ควบคุมตัวได้ ค่ะตำรวจสภ.ค่ะ ลาดหลุมแก้วและตำรวจทางหลวงนครปฐมนำตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำที่สภ.ลาดหลุมแก้วนะคะ
จากนั้นจะประสานให้ตำรวจสพหนองแซงสระบุรีเนี่ยเป็นคนมารับตัวนายนรงค์ผู้ต้องหารายนี้
กลับไปดำเนินคดีตามหมายจับต่อไปค่ะโอ้โหเล่นเอาเหนื่อยเลยนะ อืม
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานกันหลายคนเลยนะคะกว่าจะได้ตัว
ตั้งแต่ฟ้ามีแสงจนมืด โอ้ลำบากเจ้าหน้าที่นะคะเอาส่วนคดีนี้ จนมืด